มาดูประเด็นอัธยากรรมกันหน่อยละกันค่ะ
ถูกฆ่ารัดคอเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ทีนี้คนที่ก่อเหตุตอนแรกก็คาดว่าเป็นสามี
แล้วสามีก็เอาลูกทั้งสองคนไปฝากไว้กับแม่ที่จังหวัดตรัง
เอาลูกไปฝากที่จังหวัดตรังแล้วก็ขึ้นรถทัวร์เลยนะ
ตั้งใจจะหนีเดินทางมากรุงเทพ
ทีนี้ระหว่างทางตำรวจเขาก็สืบจนรู้

แล้วก็เลยไปดักจับกลางทางนะคะ
เหตุการณ์นี้จากที่เป็นข่าว
หญิงสาวถูกฆ่ารัดคอในแมนชั่นกลางเมืองภูเก็ต
เมื่อช่วงเช้าวานนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปสอบถามพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็รู้ว่าผู้ตายผู้หญิงคนนี้เป็นแม่บ้านของแมนชั่น
คือนางฝนทิพย์ชัยกุลอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วเขาเคยมีปัญหามีความขัดแย้งกันกับสามีเก่า

ทีนี้มันมีเรื่องของสามีค่ะ
พาลูกสองคนกลับไปที่อยู่ที่จังหวัดตรัง
แล้วมันมีคนเห็นนะค่ำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
สามีคนนี้แวะมาหาผู้ตายที่ห้องพัก
แล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาพบศพของแม่บ้าน
เป็นศพเช้าวันที่สองกรกฎาคม

แล้วก็คิดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นสามี
ทีนี้เมื่อวานค่ะช่วงเย็นตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ก็ตามไป
แล้วก็สามารถจับตัวในเอกท้วมเพชรอายุสี่สิบปี
ขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถทัวร์สายหาดใหญ่กรุงเทพ
ตอนนั้นเขากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ก็ไปคุมตัวมาสอบสวนนะคะ
นายเอกก็ให้ควบคุมตัวเป็นอย่างดีนะครับก็ยอมลงจากรถนะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้คือตำรวจเมืองภูเก็ต
เขามีการประสานมาไงคะว่านายเอกนี่แหละ
คือคนที่ฆ่าภรรยาคือนางสาวฝนทิพย์

ทีนี้พอเอาตัวในเอกมาสอบปากคำ
เพราะว่าโมโหเนื่องจากเมียไปคุยกับชายอื่น

แล้วมีการบล็อกเฟซบุ๊กของนายเอกด้วย
ทีนี้พอภรรยาไปคุยกับผู้ชายอื่นแล้วบล็อกเฟซบุ๊ก

วันเกิดเหตุขอโทรศัพท์ดูแล้วนะ
โทรศัพท์ของภรรยาดูแต่ภรรยาไม่ยอมให้ดู
ก็เลยเกิดความโมโหบีบคอภรรยา
แล้วก็เอาเชือกไนลอนนะคะคุณผู้ชม
รัดคอจนนางสาวฝนทิพย์เนี่ยแน่นิ่งเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้หลังจากที่นายเอกเขาก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็พาลูกสองคนจากที่ภูเก็ตเนี่ย
ไปฝากไว้ที่บ้านแม่ของนายเอกที่จังหวัดตรัง
แล้วก็ไม่ได้บอกให้ลูกรู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของลูก
แล้วก็บอกว่าเสียใจที่ไม่มีโอกาสได้ดูแลแม่ได้
ก็บอกแม่เขาไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็
ฝากหลานสองคนให้ย่าดูแลหน่อยนะฮะ
จากนั้นเขาก็รีบขึ้นรถทัวร์จะมุ่งหน้ามากรุงเทพ
แต่เขาก็ยังไม่รู้นะว่าจะหลบหนีไปไหนต่อ
ถ้ามาถึงกรุงเทพได้นะครับ
ตอนนั้นเขาก็คิดไว้แล้วแหละว่าไม่แน่กลางทางอาจจะถูกจับ
แต่ก็ต้องยอมรับสาภาพนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งล่าสุดนี้นะคะ
ทีมข่าวเราก็เช็คไปปรากฏว่าตำรวจภูทรบ้านมาบอมริต
จังหวัดชุมพรได้มารับตัวในเอก
เพื่อพาไปส่งให้กับตำรวจภูทรเมืองภูเก็ต
พื้นที่ที่เขาก่อเหตุฆ่าภรรยา
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วนะคะ
ถือว่าสามารถเคลียร์คดีนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ